กระบะแต่งซิ่งที่ไปเฉียว
เฉียวมอเตอร์ไซค์ของคุณป้าล้มแล้วก็ถอยทับซ้ำ อ๋อ
ไปเจอแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูคลิป นี้ก่อนเหตุการณ์ นี้ค่ะ หวาดเสียวหวาดเสียว
นี่แหละกล้องหลังจับภาพได้รถกระบะคันนี้เลย
ลูกศรแดงรถของผู้ก่อเหตุ
จังหวะนี้คุณผู้ชมคือขับมาหัก
แล้วจังหวะเหมือนกับเขาจะเลี้ยวไปใช่ไหม

ใช่แล้วก็ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของคุณป้า
โอ้ยแทนที่คนขับกระบะจะลงมาดูนะ
เร่งเครื่องแล้วกลายเป็นทับร่างคุณป้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไป
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ อำเภอเมืองลำพูน
โอ้โหเนี่ยคือตอนนี้มันคือจะต้องหยุดแล้วลงมาช่วย

ใช่ นี่จริงเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวันอาทิตย์นะ โอ้โห
ช่วงเย็นนะคะตรงถนนบ้านสันดอนเทคโนโลยีบ้านครูค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้คุณป้าที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ป้าบัวจันคำจิอายุหกสิบสี่ปีนี่โดนทับจนเสียชีวิตนะ
นักข่าวของเราไปที่หน้าโรงงานเพราะว่ามันเป็นจุดที่เกิดเหตุไงคะ
โรงงานรับซื้อลำไยค่ะคุยกับเจ้าของโรงงาน
เขาบอกว่าคนขับกระบะเนี่ยนะคันที่เกิดเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นลูกจ้างของพ่อค้าคนกลาง
เพราะตอนแรกเราไปถามไงว่าเอ๊ะใช่กระบะของโรงงานหรือเปล่า
ขับขนลำไยอะไรหรือเปล่า แล้วเจ้าของโรงงานบอกแบบนี้
จากกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาน่าจะขับเลยทางเข้า
ก็เลยมาเลี้ยวตัดหน้าเฉียวมอเตอร์ไซค์จนล้ม
แล้วก็จะถอยเข้าโรงงานไงไปทับร่างคุณป้าบัวจันทร์ที่อยู่ท้ายรถ
หลังจากนั้นก็ขับรถเข้าโรงงานไปเพราะพอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเลี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ย
เราก็เลยพยายามถามคนคนนี้เป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องในโรงงาน
ใครรู้จักหรือเปล่าหลังจากนั้นน่ะเขาขับออกมาแล้วมีชาวบ้านอะ
ไปขวางไว้แล้วก็ถามว่าใช่คนที่ชนป้าบัวจันทร์หรือเปล่า
คนขับบอกว่าเปล่าไม่ได้ชนใครเลยแล้วคนขับกระบะคันนี้ก็ขับหนีออกไปเลยค่ะ
โอ้ยแต่ว่าหลักฐานมันเห็นนี่จังหวะที่แบบไปถามนะ
แล้วเพราะว่าตอนนั้นคือพอเข้าไปในโรงงานอะคนก็รู้เรื่องแล้วไงว่าคุณป้าบัวจันทร์
อยู่ที่ถนนข้างหน้าไปพยายามถามคนขับกระบะก็ปฏิเสธ
แล้วก็ขับกระบะหนีออกไป ทีนี้ตัดภาพไปดูที่งานศพของคุณป้าบัวจันทร์หน่อยค่ะคุณผู้ช้ ม ญาติโอ
ญาติก็จัดเตรียมสถานที่นะ หลานของคุณป้าบัวจันทร์บอกว่าวันที่เกิดเหตุอะ
คุณอาน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปเคลียร์เงินค่าโรงเย็นจากงานศพของคุณอาอีกคนนึง
แล้วเสียชีวิตไปเนี่ยเมื่อสามเดือนก่อนก็เหมือนกับจะไปเคลียร์ตังค์กัน
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแท้ๆก็มาเกิดเหตุแบบนี้ลองฟังเสียงหลานค่ะ
ครับผมกล้าดูครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ตามกฎหมายครับแต่ก็ขอให้จับให้ได้นะครับ จะได้ เป็นเยี่ยงอย่างจะได้เป็น ว่าสาเหตุมันมาจากอย่างอะไรทำไมถึงต้องขนาดนี้ อันนี้คุยกับหลานแล้ว
เราไปคุยกับน้องชายของคุณป้าบัวจันทร์ด้วยค่ะ
ก็คือนายสมศักดิ์นะบอกว่าหลังจากที่รู้ข่าวนะ
นี่ดูสิก็รีบไปดูที่เกิดเหตุเลย
เห็นตอนนั้นน่ะกู้ภัยปั๊มหัวใจพี่สาวผมอยู่ผมทำใจไม่ได้
แล้วคนขับกระบะทำไมจิตใจโหดร้ายจังเลยไม่ลงมาช่วย
ยังถอยรถมาทับซ้ำจนพี่ผมตาย
ถ้าเกิดว่าลงมาช่วยพี่ผมก็อาจจะไม่ตายก็ได้
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะทางน้องชายของคนตายก็เล่าว่าเหมือนกับมีลางสังหรณ์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ตอนนั้นน่ะขี่รถเข้าไปที่บ้านของพี่สาวพี่บัวจันทร์นี่แหละ
แล้วขี่ไปเนี่ยนะคือพี่สาวยืนอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่คือเข้าไประยะใกล้นะ แต่กลายเป็นว่าพี่สาวน่ะมองไม่เห็น อืม

ใช่ก็เลยแบบเอ๊ะทำไมพี่สาวมองไม่เห็นผมล่ะหรือยังไง
อันนี้มันเป็นลางบอกเหตุร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมีข้อมูลจากแม่ค้าแม่ค้าร้านลาบที่อยู่แถวนั้นนะคะนางแก้ว
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคนขับกระบะนั่งกินเหล้าอยู่มากันสามคน
ก็สั่งเบียร์สามขวดสั่งเหล้าขวดนึงไม่รู้ว่าเขาเมามาจากที่อื่นอยู่ก่อนแล้วด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าท่าทางก็ดูแบบดูกลึ่มมาหน่อยนั่งอยู่แป๊บนึงสักไม่ถึงห้านาที
คนขับกับเพื่อนอีกคนนึงก็ขับรถมุ่งหน้าไปตรงโรงงานตรงนี้นี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับกลับมาแล้วก็มารับเพื่อนอีกคนหนึ่งไปด้วย
แต่ว่าสิ่งที่แม่ค้าร้านลาบได้ยินเขาพูดว่าไงรู้ไหม

เฮ้ยรีบไปเถอะเพิ่งชนคนตายหน้าโรงงานเนี่ย
ได้ยินแบบนี้แล้วก็รีบขับรถมุ่งไปทางเชียงใหม่ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกไงว่าความคืบหน้าเรื่องนี้ที่บอกว่าเจอแล้วนะเจอแล้วนะเนี่ย
ตำรวจสภนิคมอุตสาหกรรมลำพูนเนี่ยไปเจอรถกระบะคันนี้แล้ว

จอดทิ้งไว้หลังโรงพยาบาลเทพปัญญาที่เชียงใหม่

คนขับคือในจ่อชาวอำเภอฝางแต่ตอนไปเจอเห็นไหมรถมันจอดอยู่ที่โรงพักแล้ว
ตอนไปเจอไปเจอแต่รถพี่เบิร์ต
ไม่เจอตัวคนขับแต่รู้ว่าคนขับชื่อนามสกุลอะไร
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวมาแล้วนี่รอยร่องรอยที่มันเกิดขึ้น

เดี๋ยวตามเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ